การที่จังหวัดแพร่หน่อยนะครับนี่ก็โอ้โหโมโหร้ายเหลือเกิน
ค่ะ นะผู้ชายคนหนึ่งโมโหเพื่อนบ้านเลือดขึ้นหน้าใช้ไม้กระหน่ำ
ตีเขาใช้มีดฟันศีรษะปาดคอเขาจนเขาเสียชีวิตนะฮะ นี่
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับตีสองครับ
สพร้องกวางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตำบลร้องเข็มนะครับอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับ
ผู้ที่ถูกทำร้ายเสียชีวิตชื่อนายพุทธสุวรรณวงศ์อายุห้าสิบสี่ปีนะฮะ
เสียชีวิต ในสภาพในมือเนี่ย มีกิ่งไม้อยู่แล้วมีมีดพก
อยู่ที่ตัวเล่มหนึ่งด้วยตกข้างตัวอีกเล่มหนึ่ง แต่ว่าตามร่างกายของเขานะครับมีร่องรอยการถูกฟันที่ศีรษะหลายแห่ง ที่คอมีรอยถูกปาดด้วยนะฮะถูกมีดปาดเป็นแผลลึกเลยนะฮะ
รอยนี่คือผู้ตายนะครับ ในพุทธอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะครับ คือนายรณชิตใจวันอายุห้าสิบสามปี
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวได้เนี่ยเมานะฮะ พูดจาไม่รู้เรื่องเลย
นี่ครับคนก่อเหตุ ไปฆ่าเขาตายนะครับ ให้การวกวนนะ
แต่ว่าเท่าที่จับใจความได้เนี่ยเขาอ้างว่าอย่างนี้
นายรณชิตคนนี้นะครับผู้ต้องหานะฮะอ้างว่าในพุทธผู้ตาย
แล้วก็ตัวเขาด้วยเพิ่งกลับจากงานศพนะเมื่อคืนนี้
ซึ่งในงานเนี่ยตั้งวงดื่มเหล้ากัน พอมาถึงบ้าน
เขาก็นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนต่อเพื่อนชื่อดอน ส่วนตัวในพุทธเนี่ย
บ้านอยู่ติดกันอยู่ดีเดินออกมาโวยวายมาทำร้ายเขาก่อน
จนเขาเนี่ยเจ็บที่แขนซ้ายเขาก็เลยเอามีดในบ้านเนี่ย
มาฟันในพุทธทำให้ในพุทธเนี่ยเสียชีวิต
นายรณชิตเนี่ยอ้างว่าเขาทนไม่ได้เขาถูกในพุทธเนี่ยด่ามาหลายครั้งด้วย
เมื่อคืนนี้อยู่ดีมาทำร้ายเขาก่อนเขาก็เลยทำร้ายกลับไป
นี่ที่ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนเพื่อนที่ชื่อดอนนะฮะ ที่นายรณชิตเขาอ้างว่าเขานั่งดื่มเหล้ากับดอนอยู่เนี่ย
หลังจากกลับมาจากงานศพเนี่ยบอกกับตำรวจว่าเขาไม่เห็นจังหวะที่ทั้งคู่ทะเลาะกันนะ
หลังจากกลับจากงานศพเขามานั่งดื่มเหล้าอยู่แป๊บเดียว
แล้วเขาก็รีบกลับไปที่บ้านเพราะว่าเขาลืมโทรศัพท์มือถือ
เขาต้องไปหาโทรศัพท์มือถือเขาเลยไม่เห็นว่าตอนที่เขาออกมาจากบ้านนายรณชิตเนี่ย
ในพุทธเนี่ยเดินมาบ้านรณชิตตอนไหนแต่ทั้งคู่เนี่ยเขามีปัญหากันมานานแล้ว
บ้านอยู่ใกล้กันนี่ฮะ เอาเป็นว่าตำรวจก็คุมตัวนายรณชิตผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ที่สพร้องกวางนะแต่ว่ามูลเหตุก็ต้องขยายผลเพิ่มเติมกันต่อไป
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่ที่เกิดเหตุนะครับ
บ้านของผู้ตายกับบ้านของผู้ก่อเหตุ นี่อยู่ติดกันอย่างนี้เลย
นี่นะฮะ จุดที่ในพุทธนอนเสียชีวิตอยู่เนี่ยเป็นถนนตรงข้ามบ้านของตัวเอง นะฮะ
หลานชายนะครับของนายรณชิตคนก่อเหตุ ซึ่งบ้านอยู่ติดกันบอกว่าเมื่อคืน
นายรณชิตเดินกลับเข้ามาที่บ้านในสภาพแขนซ้ายเป็นแผลถูกของมีคมบาดมา
เลือดออกเต็มเลยเขาก็พาไปโรงพยาบาลแล้วก็ถามน้า
ก็คือถามรณชิตบอกไปโดนอะไรมา น้าบอกว่าถูกในพุทธเนี่ย ใช้มีดฟันมาที่แขน
เขาก็ถามน้ากลับบอกแล้วไปทำอะไรเขาต่อหรือเปล่า น้าบอกว่าอ๋อก็ฟันกลับไป
ซึ่งไม่ได้บอกว่าฟันขนาดไหน นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยในพุทธที่ถูกฟันไปเนี่ย
โอ้โหคือเขาบอกเขาย้อนกลับมาดูเนี่ยเพราะว่าเห็นน้าบอกฟันกลับไป
เห็นนอนอยู่ข้างทางแบบเลือดอาบแบบหมดสติไปแล้ว ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
มาถึงพบว่าเสียชีวิตนะฮะ บางครั้งก็ตีกันมีมีลงไม้ลงมือกันถึงบ่ใจอาวุธบ่บ่มีถึงอาวุธ ใจมีดใจผ้าใจใจแต่มัด
ใจแต่มาคุยอย่างเงี้ย แต่สาเหตุก็น่าจะมาจากเรื่องการเมาแล้ว การเมา ครับครับครับ แต่แบบเปิ้นได้บอกว่าที่พิษหัวกันเนี่ยวันวันที่เกิดเรื่องเนี่ยทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่ได้รู้ บ่มา แต่เขาบอกว่าน้าเขาที่เป็นผู้ก่อเหตุกับทางฝั่งของผู้ตายที่เป็นลุงข้างบ้าน
นี่ก็มีปัญหากันมานานแล้ว ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าขณะเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับ
ได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงคนผ่าฟืนนะ เสียงสับแบบดังอยู่สามครั้ง
มาทราบตอนหลังก็เอ้านี่ในพุทธถูกนายรณชิตเนี่ยฟันจนตาย ชาวบ้านบอกตกใจนะแต่ไม่
แปลกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะทั้งคู่ทั้งคนตายกับคนก่อเหตุ
เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานแล้ว ยิ่งวันไหนดื่มเหล้าเนี่ยยิ่งทะเลาะกันแรง
เพื่อนผู้ก่อเหตุนะฮะคือในดอนนะ ยังยืนยันเหมือนเดิมนะฮะ
เหมือนกับที่บอกกับตำรวจเมื่อคืนเขายืนยันว่าเขาไม่เห็นจริง
เพราะช่วงเกิดเหตุเนี่ยนี่ฮะเสื้อเขียวนี่นะฮะในดอนนะฮะคือเขาบอกช่วงเกิดเหตุ
เขาลุกจากวงเล่าที่กินกับลนชิตเนี่ยออกมาก่อน
เพื่อจะมาหาโทรศัพท์มือถือที่บ้านตัวเอง
มารู้ตอนหลังนี่แหละว่าเอ้า นี่เขาถึงขั้นทำร้ายกันจนตายเลยเหรอเนี่ย อืม กูนี่นะมันตลอดเลยนะถ้ากินเหล้าด้วยกันนะ แต่ไอ้ ปีจอดนี่แก
ยอม อย่างฮือต่อคำถ้าว่ามีเรื่องอะ ได้เจ็บเนี่ย
ก็หนีมาบ้านอีกเนี่ย นี่ให้เก็บกดหมื่น หลายปี
หมายว่าปกติเจ้าจะยอม ครับ เพราะว่าเขาจะบ่ได้เนี่ย
เรียกยาการกัน อืมบ่ได้ไปรับจ้างรับบายที่ไหน ครับ
สามหลังนั่น วันนี้ที่วัดใหม่ปากทางนะครับ ครอบครัวก็รับศพของลุงพุทธ
มาบำเพ็ญกุศล มาตั้งประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนี้นะครับ พี่ชายบอกว่าทั้งคู่เขาก็เป็นเพื่อนรักกันนะ
ความจริงนะคนก่อเหตุกับผู้ตาย ดื่มเหล้าด้วยกันบ่อย
ดื่มเหล้าทีไรก็ทะเลาะกันในวงเล่านั่นแหละ
พูดจ้าไม่เข้าหูกันบ้างอะไรกันบ้าง
นายรณชิตเนี่ยเคยใช้มีดพยายามแทงน้องชายมาแล้วครั้งหนึ่ง

ก็ยังเตือนน้องชายอยู่ให้ระวังตัวสุดท้ายก็เกิดเหตุขึ้นจนได้ เคยเตือนคือบอกว่า ถ้ามึงเนี่ย เนี่ยกันจีบดีเนี่ย บอกเคย กินด้วยกันดีๆไปพิษไปเถียง
กัน เพราะว่าคนนั้นที่จอดนั้น ถ้ากินนัก มันจะพิษกัน คนข้างบ้านนั่นคนขี้เหล้า เออประสาทกา นี่ฮะ นี่ไม่มีปืนนะ แต่ก็มีมีด คือมันก็มีเหตุจนได้นะครับ อืม ค่ะ
ทุกผู้ชมครับพนักงานสอบสวนสพร้องกวาง
วันนี้ก็สอบปากคำนายรณชิตทั้งวันนะครับ
สุดท้ายเขาก็ยอมรับสารภาพทั้งหมดนะฮะ
เรื่องการทำร้ายร่างกายเขาจนเสียชีวิต
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ ค่ะ